งั้นเรื่องแรกก็ขอเมาส์กันที่เรื่องดีเรื่องสายบุญกันหน่อยดีกว่านะครับ
เมื่อวานนี้พี่ฝนธนสุนทรพี่ใจแอ้นแล้วก็ศิลปินตลกมากมายเนี่ย
เขาไปวัดทำบุญวัดจุดเชอกัน
ฉะเชิงเซาคุณผู้ชมค่ะ
เฮงปังรับน้ำมนต์รับพรกันมาเต็มที่เลยนะคะ
นี่แหละค่ะศิษยานุสิตเดินทางไปร่วมงานกันมากมายเลยนะคะ
ศิษยานุสิตคนบันเทิงเนี่ยพี่ฝนธนสุนทรพี่แก้วมณีทรัพย์
พี่ใจแอ้นเชิญยิ้มพี่ปลาครับเชิญยิ้ม
แล้วก็หนุ่มคนนี้ไนกี้นี่ที่โดนสายมูเหมือนกันนะ

เดินทางไปร่วมพิธีมงคลในครั้งนี้ด้วย
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ฝนธนสุนทรด้วยนะคะ
แล้วก็พี่ใจแอ้นค่ะนี่จะบอกว่าเราได้คลิปมาเนี่ย
พี่เขาเป็นธุระถ่ายคลิปส่งตรงมาให้บันเทิงไทยรัฐแบบสุดพิเศษเลยค่ะ
พิธีไหว้ครูครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเป็นสิริมงคลในการประกอบวิชาชีพ
การประกอบศาสตร์ต่างเนาะตามที่เรารู้กัน
พี่ฝนก็ทำการร้องเพลงถวายเสียงให้กับหลวงพ่อช้างด้วยค่ะ
พร้อมกับประชาชนที่มาร่วมงานได้ฟังกันอย่างเพลิดเพลินเลย
ย้ำอีกทีนี้เป็นการทำพิธีไหว้ครูหมอยาครูแพทย์แผนไทยปีที่
ยี่สิบสี่ปีที่ยี่สิบสี่เออ
แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าวัดแห่งนี้ค่ะคนบันเทิงหลายต่อหลายคนเนี่ย
ก็นิยมชมชอบกันเดินทางมาไหว้ขอพรกันเป็นประจำเลย
รวมไปถึงตัวพ่อสายมู พี่มดดำ พี่มดดำคชาภา
เขาไปก่อนพี่ฝนอีกนะไปวันก่อนเดินทางไปกับคุณแจ๊คแฟนฉัน
แล้วก็ทีมงานไปถ่ายทำรายการคชาพาพาไปมู
ตั้งใจมากราบขอพรหลวงพ่อช้างแล้วก็สักการะขอพรองค์ท้าเวสสุวรรณด้วย
ให้รุ่งเรืองร่ำรวยนะคะก็ขอภายในวัดนี่แหละนะคะ
ส่วนความเฮงความปังเขาจะขนาดไหนก็ต้องรอติดตามกันไปเนาะ
ปีนี้จะหมดปีแล้วน่าจะปังข้ามปีแน่นอนเลยสำหรับทุกคนที่ไปขอพรกันมานะคะ
ใช่ไหมใช่นี่อาจารย์ช้างบอกนะคะว่าปีหน้าราศีกรกฎ
เลขที่ปังก็คือสองสี่สี่สองแล้วคุณผู้ชมดิฉันก็นั่งไล่เช็คไปเดี๋ยววันหลังทำสกรูปให้ดู

เอ อ ค่ะ อ่า มาแรงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวล่าสุดเนี่ยงวดล่าสุดเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ อืม เจอกัน